ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้มีหลายเรื่องต้องมาตีกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์
ใช่เอาไอ้นี่ก่อนเลยไอ้บ้าเนเนี่ย

มันบ้าจัดนะแล้วมันบ้ากามด้วย
ได้ข่าวว่ามีเมียตั้งสิบห้าคนไม่พอใช่ไหม
เขาอ้างว่าเขาเคยมีภรรยาสิบห้าคน
นั่นน่ะสิคือใครไปเชื่อมันสิบห้าคน

เช่าบ้านยังเช่าบ้านอยู่อยู่เลย
ทีนี้ปัญหาว่าไอ้มันไปทำเปิดสำนักดาบอะไรของมันเนี่ย

ก็อยากจะให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์

เรียนศิลปะป้องกันตัวต่างทีนี้
โรงเรียนต่างที่เปิดมาเนี่ยก็หาเงินแล้วครับ

ทำเป็นสำนักเหมือนกับของญี่ปุ่น

แต่ตัวจริงเนี่ยพอเห็นในที่โรงพักนี่คนละเรื่องเลยนะ
คอสเพลย์ก็คือมันคือการแต่งตัวเลียนแบบการ์ตูนเลียนแบบอันนี้

แล้วก็ใช้วิธีการเหมือนกับในการ์ตูน

ฟันดาบ แต่ว่าหลังๆเนี่ย
กลายเป็นว่ามีแต่เด็กผู้หญิง
แล้วมันไปทำอะไร มันไปทำ
การให้เด็กมาทำพิธี
นะบอกว่าจะทำอะไรอะ

ใช่ไหมทีนี้มันเลยโดนคดีเลยล่ะ

ค่ะ นะฮะทำลักษณะ

นี้ผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญตอน

เพศเยอะคดีอาณาจารย์คนแก่

อนาจารย์คุณชุวิตเคยบอกว่าถ้าเจออายุ

กันเพราะคดีอาณาจารย์เนี่ยมันแกล้งกันได้

ค่ะ เพราะกรณีของเน
ปรากฏว่ามีความผิดฐานอนาจารย์เด็ก
ต่ำกว่าสิบห้าทีนี้ท่านผู้ชมครับความผิด
ทางเพศเนี่ยต่อเด็กอายุ
ไม่เกินสิบห้าเนี่ยถือว่าเป็นความผิด

คือกรณีแรกเป็นความผิดต่อ
บุคคลคือล่วงล้ำ

การที่เขาเรียกว่าบัตรสี
น่าอายนอก รีดประพฤกชั่ว ค่ะ
แบบลามก ทำให้เป็น

เกียรติแก่ผู้อื่นในด้าน
ความดีงามคืออนาจารย์
เนี่ยนะท่านผู้ชมผมต้องอธิบาย
ให้ท่านผู้ชมรับทราบคือต้องคิดถึง

กรณีกอดจูบรูปคลำ

งามความดีนะฮะการ

คลำนะฮะแสดงความใกล้

กระทำที่ไม่สมควรในทางเพศต่อ
ร่างกายของบุคคลอื่นคุณมิ้น
ครับผมไปในที่สาธารณะผมถอดเสื้อ
ผ้าโชว์เนี่ยผมโดนอะไรฮะ
อาณาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน

และก็สามารถยอมความได้ อืม
แต่ถ้าผมไปล่วงล้ำสู่บุคคล
นเช่นกอดจูบรูป
คลำปัญหาของเรื่องคดี
เพศเนี่ยนะฮะลองดูของ
ไทยกับของต่างประเทศต่างประเทศเหมือนกันครับ

ลักษณะแรกคือยังไม่ล่วง
ล้ำลักษณะที่สองคือล่วงล้ำ
แล้วการล่วงล้ำนะสารดีการ
ได้ ให้คำจำกัด
ความว่าการล่วงล้ำเพียง

ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับนิ้วกลางครึ่ง
หนึ่งข้อแค่นี้ฮะครึ่งหนึ่ง

สักสองเซนติเมตร น้อยมาก

ด็กเนี่ย นะฮะไม่เห็น มองเห็น

ก็มีเขียนอีก สิ่งที่ ว่า
เอาเข้าไปไม่ว่านิ้วไม่ว่าลิ้น

อุปกรณ์ต่างคืออะไรก็ตาม
เป็นการกระทำชำราว

โทษก็คือการ
อันนี้คือพยายามก่อน

ลักษณะนี้คือเหมือนกับว่าสำเร็จ

แต่ถ้า พยายามพยายามโดนสองในสาม

แต่นี่ไม่ได้พยายามแล้วครับเป็นการ
กระทำต่อผู้อื่นเพื่อสน
องความไคร่ข่มขืนกระทำชำ

เราเน้นเรื่องเด็กก็กลาย

นะฮะก็โดนสี่ถึงยี่สิบปรากฏ

ต่ำกว่าสิบสาม โดน เออแรงเข้าไปอีก

โทษต่ำเจ็ดปีสูงสุดยี่สิบปี

ตลอดชีวิต อืมอันนี้เจ็ดถึงยี่สิบนี่คือต่อต่อคน

ไปเลยครับและคดีทางเพศเนี่ยตรองให้ดี

คดีที่ไม่มีการ

ว่าอนาจารย์กับกระทำ

เบา จริงๆต้องกระทำชำเรา
ตีแสกหน้า
คุณมิ้นครับ ค่ะ รายการของเราเนี่ยดูแล้วเนี่ยจะต้องเข้าใจ

ก็คือ อยู่ที่ประเด็น นี้ อ่า ที่ผมเรียกว่าsex offense เนี่ย คือแยกกันตรงที่อนาจารของเราเนี่ย

จับจูบรูปคลำ

ยังไม่สอดใส่เป็นอนาจารย์

ถ้ามีการสอดใส่ซึ่งจริง
สารดีกาวางหลักไว้เลยนะครับความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเลา
เป็นความผิดสำเร็จก็ต่อเมื่อของลับของชายล่วงล้ำไปในของลับของหญิงหนึ่ง
องคุลีดังนั้นอนาจารย์กับกระทำชำเลาเนี่ย
แตกต่างกันตรงที่สอดใส่เท่านั้นเองซึ่งไปเหมือนกับต่างประเทศ
คือต่างประเทศเนี่ยมันจะมีลักษณะทางเพศอยู่สี่ประการด้วยกันคือ
หนึ่ง ข่มขืนกระทำชำเราล่วงละเมิดนะฮะสองนะฮะหนึ่งข่มขืนกระทำชำเรา
สองล่วงละเมิดโดยการสอดใส่ สามโดยไม่สอดใส่สี่ร่วมกิจกรรมทางเพศโดยไม่ยินยอม อ่า อื
การที่สังคมตะวันตกเนี่ยจะยึดถือเรื่องของสิทธิของตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะ
การที่จะไปล่วงละเมิดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ มี เกี่ยวกับกฎหมายในการล่วงละเมิดในที่ทำงานด้วย
นะเช่นลูกน้องเป็นผู้หญิงนะเจ้านายเป็นผู้ชายนะ
ไปถึงก็แบบว่าเอ้า จับก้นตีก้นนะแหมน่ารักจังโดนนะครับ ตีก้น
แล้วเขาบอกว่ากรณีแบบนี้ในสังคมไทยดันมีฮะ
คือต้องเข้าใจนะในสังคมไทยเขาไม่ยอมรับเรื่องพวกนี้ของฝรั่งเนี่ยยังถือว่าการจับร่างกายตัวเองในบางทีเนี่ย
เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะเช่นมีการกอดกันนะมีการทักทายกันด้วยการจูบการหอมแก้มอืมอา
แต่ในประเทศไทยไม่มี ปรากฏว่าในเนไอโคฟาทูล่าอะไรเนี่ยนะ
ก็ปรากฏว่าเรื่องที่ผมคิดว่าควรจะโดน นะ อ่า คือตอนนี้ตำรวจเนี่ยตั้งเขาแค่อนาจาร
ครับแต่ฟังจากคำให้การของเด็กหญิงสิบขวบสามคนแล้วเนี่ย
มันเกินอนาจารย์ไปแล้วใช่ไหม โอ้โหเกินแล้วครับเช่นบอกเด็ก
บอกว่าเอ๊เนี่ยนะจะต้องทำพิธีนะไม่งั้นจะคาถาเสื่อม
คาถาเสื่อมหลอกเด็กไงนะฮะแล้วก็ไม่ให้ไปไหนนะฮะ
ไม่ให้บอกใคร ต่อร่างกายต่อเสรีภาพต่อชื่อเสียง
ต่อทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจใช้กำลังประทุษร้ายผู้ข่มขืนใจ
นะฮะอันนี้ก็คือเรื่องข่มขืนใจก่อนโดนไปสามปี นะฮะ สามปี
อันนี้อีกผู้ใดหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นด้วยประการใด
ปราศจากเสรีภาพโดนไปอีกสามปีผู้ใดกระทำชำเลา
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี และในกรณีที่เด็กนั้นน่ะ
อายุไม่ถึงสิบสามปีนะครับโทษเจ็ดถึงยี่สิบปี
และนอกนั้นก็คือกระทำอนาจารย์เด็กยังไม่ถึงสิบห้าปี
ไม่ว่าผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามก็ไปโดนไปอีกไม่เกินสิบปี
รวมรวมแล้วมีครึ่งชีวิตเลยนะคะนั่นน่ะ คือคือไม่ถึงด้วยมึง
อยู่ไม่ถึงนะครับถ้าในคุกมันอยู่ต้องสั้นลงฮะ
เพราะว่าไม่มีเสรีภาพอยู่อย่างจำกัด
ดังนั้นโทษที่หนักที่สุดเนี่ยนะสำหรับการกระทำชำเลานะฮะ
จะเห็นได้ว่านิดเดียวก็ไม่ได้ อืม
โทษของผู้ที่ล่วงล้ำทางเพศเนี่ยนะฮะจะไม่ว่าในประเทศไทย
หรือว่าในต่างประเทศล้วนแล้วแต่ยึดหลักการล่วงละเมิด
โดยการสอดใส่ ถ้าไม่สอดใส่ตีเป็นอนาจารย์ได้
นะฮะของประเทศไทยเรามีคำว่าอนาจารย์ซึ่งอ่า
คำว่าอนาจารย์เนี่ยผมเชื่อว่ามาจากลักษณะของวัฒนธรรมเรานะฮะ
ของฝรั่งมันอาจจะไม่มีเช่น ผมไปที่ซานฟรานซิสโก
คุณมิ้นอาจจะตกใจท่านผู้ชมอาจจะตกใจฮะที่เมืองซานฟรานซิสโกเนี่ย
ไม่ใส่เสื้อครับ ผู้ชายฮะถอดหมดฮะ เดี๋ยวคือเสื้อไม่ใส่แล้วกางเกง กางเกงก็ไม่ใส่เดินผ่านหน้าแบงค์หน้าไม่ใส่เลยแก้ผ้าหมดแล้ว
ครับเดินไม่มีใครว่าหรือแม้กระทั่งแก้ผ้าหมดแล้วขี่จักรยานกันเป็นกลุ่ม อันนั้นมีมีเคยเห็นเป็นอีเวนต์รณรงค์กันอยู่ก็มีเคยเห็นอยู่ สิบยี่สิบคน

ซิสโกเนี่ยถือเป็นถือว่าเป็นเมืองหลวงของเกย์ อ่าเป็นเมืองหลวงของเกย์นะครับ
เพราะฉะนั้นที่นั่นวัฒนธรรมต่างกัน ก็จะเป็นเรื่องของเสรีภาพ
แล้วก็จะมีฝรั่งด้วยกันไปขอถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปโดยที่แก้ผ้านี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทำในประเทศไทยมีหวังโดนข้อหาอาณาจารย์ อืม
แต่แต่ที่เหมือนกันก็คือการล่วงละเมิดทางเพศโดยการสอดใส่
ก็หมายความว่าถ้าเกิดไม่เต็มใจแล้วไปทำสอดใส่เนี่ย
คดีทางเพศที่เมืองนอกกับเมืองไทยโดนเหมือนกันถ้าไปสอดใส่
และกฎหมายไทยตั้งไว้ว่าหนึ่งองคุลีหรือครึ่งข้อนิ้วกลาง
ฟังแล้วหนาวมากเลยครับ อืมอันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้นะคุณผู้ชม
คือเตือนทั้งคนที่มีบุตรหลานเป็นผู้หญิงเป็นเด็กหญิงด้วยนะคะ
แยกกันวันนี้เข้าใจแล้วอนาจารกับล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าข่มขืนกระทำชำเรา
เด็กเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชม
ช่วงหน้ายังมีอีกเรื่องที่ต้องมาตีแสกหน้ากันเรื่องของการฆาตกรรม อืมได้

จับสาวไทยพร้อมกับหนุ่ม

ฝรั่งเศสที่ค่าเท่าอิตาลี

ก็ไปจับเจอกำลังหนีเข้าไปในป่า
อยู่ในสวนลำไยที่ อยู่ในสวนลำไยจังหวัดตาก
ก็เป็นพื้นที่ดั้งเดิมของสาวที่ชื่อรุจิลาสาวไทยเนี่ยนะ
คือมันยังไงมันมีผัวพร้อมกันสามคนเลยเหรอ?
เขาบอกว่าเป็นแฟนกับหนุ่มอิตาลี

คือไปตรวจสอบบ้านผู้เสียหายผู้ตายเนี่ยนะคะ

ไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนเลวเท่านี้เลย
อยู่กันเพื่อจะเอาเงินอะไรอย่างนี้

ไปรู้จักกันที่พัทยาเสร็จแล้วก็ไปได้

ระหว่างนั้นก็ไปเจอฝรั่งเศส

ก็ปรากฏว่าไปเผานั่งยาง

หมายความว่าร่างกายตายใหม่มันยังพอนั่งได้

เหมือนไอ้เล่นไอ้ห่วงยาง

พอใส่เข้าไปเนื่องจากยางหาง่าย
แล้วเวลาเผาไปเนี่ยมันก็เผาพร้อมกับร่างกายไปด้วยเลย

แต่ถ้าเกิดตายมานานแล้ว

มันไม่สามารถงอให้นั่งได้

ปรากฏว่าชาวบ้านเห็นว่าออกมาซื้อเสบียงกลาง

ผู้ชายฝรั่งเศสนี่ก็บอกว่าผู้หญิงทำ

คือรู้ว่าผู้หญิงวางแผนจะฆ่า

นี่ก็คือสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้น

มีส่วนรู้เลยนะ

ก็ถือว่าเวลาให้การ

ระหว่างจำเลยทั้งสองคนนะฮะว่าไม่ได้ทำไม่ได้รู้เรื่องอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ไม่ไม่รู้เลยอีกคนนึงทำนะ
ท้ายสุดก็คือเป็นการร่วมกัน ฆ่าผู้อื่น ถ้ารักษณะนี้ก็คือโดยเจตนา
เรื่องนี้คงจะจบกันนะฮะสองคนผู้ชายผู้หญิงนี่คงได้ไปใช้ชีวิตในคุก
ทีนี้มาเรื่องที่อีกสำคัญซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะนะ
ไม่ว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ขับรถขับรถกระบะอะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเจอด่านเยอะ

ตกเขาชี้แจงว่ามันไม่ใช่ด่านลอยนะคุณชุเนี่ยเขาชี้แจงมาทางหลวงเนี่ย
ก็ต้องชี้แจงไปอย่างนั้นผมก็เข้าใจนะ
คือด่านลอยเนี่ยท่านผู้ชมครับคือไม่มีการรายงานไม่มีการแจ้ง
เจ้าหน้าที่ระดับสูงกว่า ไม่มีเครื่องหมายหยุดมีมีไฟให้เห็น
คุณต้องมีระยะโอ้โหไกลด้วยนะ
เมตรเออ๑๕๐เมตรคุณรู้ได้ไงคุณเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้
คุณชูวิทย์เคยเล่าให้ฟังแล้ว เนี่ยอันนี้คือ นี่ เป็นทั้งทางรถและเป็นทางหลวงด้วยใช่ไหมคะเออนะ เนี่ยเห็น ไหมอ่าเนี่ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าเนี่ยรถอ่ารถคันหน้าเนี่ยคือรถคันหน้าชะลอจอด
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะเห็นขาตำรวจเดินเพราะตำรวจเดินมาขวางหน้า
ก็ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับรถคันสีขาวเนี่ยอาจถูกตำรวจเนี่ยกวักเลขให้จอด
นะ บนทางหลวงนะ รถที่ตามมาเนี่ยนะก็ชะลอจอดตามเห็นนะ อืมค่ะ ใช่
เสร็จแล้วรถบรรทุกคันหลังอีกทีนึงชนปุ้ง

แล้วอย่างนี้เนี่ยถามว่าเป็นความผิดของใคร
เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาไม่ผิดเขาปฏิบัติหน้าที่
ทีนี้ผมมีคำรายงานประจำวันที่ตำรวจทางหลวงเนี่ย
ไปให้ไว้ที่โรงพักเขาเขียนไว้อย่างนี้ครับ
จากการสอบสวนทราบว่าวันเวลาเกิดเหตุนายมนตรีคนขับรถบรรทุกนะฮะ
ถึงจุดเกิดเหตุได้เกิดชนกับรถยนต์เก๋งคันตรงคันที่ไทย
คลิปเนี่ยนะรถยนต์เก๋งของนายกฎชกรยังไหลไปชนท้ายรถเก๋งสีขาว
ของนางสาวอภิวัลทำให้รถตั้งสามคันได้รับความเสียหาย
พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากความประมาท
ของนายมนตรีคนขับรถบรรทุกแต่เพียงฝ่ายเดียว
โดยในการขับขี่ไม่เว้นระยะห่างให้พอสมควร
เมื่อรถคันหน้าหยุดรถจะต้องสามารถหยุดรถได้อย่างปลอดภัย
แต่นายมนตรีคือคนขับรถบรรทุกหาใช้ความระมัดระวังไม่
จึงเกิดการเฉียวชนรถทั้งสามคันเกิดความเสียหายดังกล่าว

คือลักษณะนี้เขาเขียนมาเขาไม่มีการพูดถึง การ

ที่จะปฏิบัติอยู่ตรงนั้นซึ่งจะต้องมีจุดมีป้ายนะฮะไว้ให้ชัดเจน
เพราะว่าคนที่ขับรถในทางหลวงคุณมิ้นว่าเขาขับเร็วไหม
ขับเร็วสิคะแล้ว เมื่อสักครู่เป็นเลนขวาสุดด้วยนะครับ นะ
เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ทางหลวงก็มักจะปฏิเสธ
ก็อยากจะให้ทางหลวงได้มีป้ายตั้งให้ชัดเจนในการตั้งด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัด
เยอะแยะไปหมดในประเทศไทยซึ่งผมไม่เคยเห็นในประเทศไหนเขามี

เป็นการให้ไม่ใช่ครับเป็นการให้ความสะดวกเขาคือการชี้แจง
เช่นรถข้างหน้าเนี่ยนะมีอ่าสะพานนะอ่าชำรุดอยู่นะอ่า
เขาจะโบกรถแล้วก็ชี้แจงบอกเขา
ไม่ได้ว่าให้ตำรวจมาตั้งด่านตรวจค้นอะไรต่างเหล่านี้
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนในบริเวณนั้นครับ
ถามว่าถ้ารถเขาหยุดไม่ทันเนี่ยคนที่โดนชนคือ

แล้วถามว่าตำรวจต้องออกมาเสี่ยงชีวิตแบบนี้
ปฏิบัติหน้าที่ต้องรัดกลุ่มต้องปลอดภัยกว่านี้หรือเปล่า

แล้วก็ตอนนี้เห็นว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบตำรวจทั้งสองนายแล้ว

เราเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า